มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยออกข่าวว่ารักกันซะเหลือเกินนะคะเป็นคู่รักดาราวัยรุ่นมันมีเรื่องโปะแตกขึ้นมาเพราะว่านี่เลยนะฮะในรายการข่าวใส่ใครอุ้ยไม่รู้ใส่ใครหรือใส่ไฟดีนะฮะตามแพทย์ละทีวีของเรานี่แหละพี่แองจี้เขาเมาเมาย์กันกับพี่หนูกัญชัยแบบเออคลุกวง
ฝ่ายชายเนี่ยเป็น ไฮโซ ฝ่ายหญิงเป็นลูกครึ่งสองเขาเลิกกันแล้วค่ะสาเหตุที่เลิกเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีคนใหม่ แล้วสามค่ะคนใหม่ของผู้หญิงเนี่ย เห็นว่าเป็นน้องเขย ของดารา ซุป ตา รู้จักกัน มาในฐานะเพื่อนบ้าน เออดิฉันก็ไม่รู้อะไรยังไงนะคะ ก็เห็นสืบเสาะข้ออ๋อเลิก อืม โอ้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย คือมันเป็น เรื่องที่เขาพูด กันมาก่อนหน้านี้เลย มันดูงงงวงใกล้ๆกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ เออ มูลกันว่าหลายคนนะรวมไปถึงคอมเมนต์โซเชียลต่างๆเขาบอกว่าคู่รักดารา

แบบในโซเชียลเขาก็บอกว่าพอพานกับพอพานดิฉันก็ไม่รู้ เออนะคะ ก็พอพานหอหีบนอนหนูโอ้ยวุ่นวายกันไปหมดนะคะก็รอติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะคะ